อีกฝั่งหนึ่งของถนนเนี่ยมีกระบะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วเสียหลักเหินข้ามเกาะกลาง
แล้วรถยนต์เนี่ยท้ายเหวี่ยงมาฟาดกับรายเดอร์
จนไปอัดกับรถอีกคันที่จอดริมทาง

หลายคันพังเสียหายรวมเบื้องต้นประมาณหกคันครับ

นาทีอุบัติเหตุภาพจากวงจรปิดดูอีกครั้งเห็นไหมฮะ
กระบะเนี่ยขับมาจากเลนอีกฝั่งหนึ่งตรงจุดนู้นนะ

แล้วเหมือนเหินข้ามเกาะกลางมาฟาดกับรถยนต์คันสีแดง
แล้วมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขาขี่มาพอดี
รถคันสีแดงเหวี่ยงมาฟาดร่างมอเตอร์ไซค์มาอัดกับรถที่จอดอยู่ริมทาง

คือขวาเนี่ยประกบเข้ามาซ้ายจอดนิ่งอยู่แล้วมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงกลาง

จังหวะนั้นเหมือนจะแซงให้พ้นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
แล้วเสียหลักไปเฉียวชนกับเก๋งขาวเลนส์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะ
เหินข้ามเกาะกลางมาจังหวะนั้นรถเสียหลักแล้วก็มาฟาดกับรถอีกหลายคันเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นพิกัดถนนเชื่อมสัมพันธ์ครับเขต
หนองจอกกทมเมื่อเช้าวานนี้ฮะแปดโมงโดยประมาณ
คือเจ้าตัวเล่าให้ฟังคร่าวเบื้องต้นบอกว่า
เขาเปิดร้านอยู่ระแวกแถวนั้นนั่นแหละครับ
จริงเนี่ยไม่ได้เห็นเหตุการณ์หรือว่าอยู่ในที่เกิดเหตุตั้งแต่แรก ค่ะ
รู้อีกทีก็คือมีรถกู้ภัยรถหวอมารถตำรวจมา
มาเคลียร์เหตุการณ์แล้วก็รู้ว่าอุบัติเหตุนี้
มีรถพังเสียหายทั้งหมดหกคันทั้งรถเล็กรถใหญ่
หนักสุดก็คือรายเดอร์นั่นแหละครับ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเห็นไหมฮะ ค่ะ เนี่ย

และยังไม่รู้ว่าสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
เกิดจากอะไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะฮะ